แฟนข่าวไทยรัฐทีวีคนไหนเป็นทวิตเตียนไหมคนใช้ทวิตเตอร์
ถ้าใครใช้ Twitter แบบยืนยันตัวตนหลังจากนี้ต้องเสียตังค์แล้วนะ อีกเรื่องหนึ่ง
ใครกำลังเล็งของหลุดจำนำอยู่เตรียมไว้เลยเดี๋ยวได้ประมูลแน่นอน
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
วันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ สถานธนานุบาลกรุงเทพมหานคร หรือโรงรับจำนำสังสังกัดกรุงเทพมหานคร จะนำทรัพย์หลุดจำนำอะไรบ้างล่ะ
พวกทองคำนาคเงินเพชรพลอยรูปพรรณอมณีอัญมณีนะครับพระเลี่ยมแล้วก็ของเบ็ดเตล็ดมา
จำหน่ายด้วยวิธีประมูลด้วยวาจาครับเขาจะประมูลกันวันเสาร์นี้แล้ว
คุณผู้ชมมาห้าพฤศจิกายนตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ห้องประมูลทรัพย์หลุดจำนำ
สำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครถนนเทศบาลสงเคราะห์เขตจตุจักร
ใครสนใจเข้าร่วมประมูลต้องลงทะเบียนก่อนนะ
เว็บไซต์ที่ขึ้นบนหน้าจอเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ครับ
หรือไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ถึง สี่ ครับ
หรือถ้าใครสนใจและอยู่ใกล้โรงรับจำนำสังกัดกรุงเทพที่ไหนเนี่ย
ก็เข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ
เรื่องนี้ต้องรู้และต้องทำความเข้าใจกันใหม่ครับ
กับมาตรการลดต้นลดดอกสำหรับใครที่ต้องการซื้อรถใหม่
ซึ่งจะมีผลบังคับใช้หลังวันที่ สิบ มกราคมปีหน้า
หลายคนเนี่ยอาจจะชะลอการซื้อรถไว้ก่อนครับพอมีเรื่องนี้ออกมา
ประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยต้องออกมาชี้แจงเลยนะว่า
การคิดคำนวณดอกเบี้ยเช่าซื้อรถไม่ได้เปลี่ยนระบบการคิดคำนวณครับ
ยังคงคิดแบบคงที่ตลอดอายุสัญญาการโปะจ่ายเพื่อลดดอกเบี้ย
จะต้องโปะเพื่อปิดบัญชีเท่านั้นไม่เหมือนโปะผ่อนบ้านที่ลดต้นลดดอกได้ครับ
โดยการโปะปิดบัญชีในปัจจุบันจะลดดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะลดสัดส่วนการผ่อน หกสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติจะผ่อน หกสิบถึงเจ็ดสิบสอง งวด
กว่าจะโปะปิดบัญชีได้ก็ต้องค่างวดแล้วระดับหนึ่ง และดอกเบี้ยรถใหม่ปัจจุบันก็ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ไม่เกินเพดานของสคบที่กำหนดไว้ครับ
ใครจะซื้อรถใหม่ก็ต้องทำความเข้าใจกับมาตรการใหม่นี้ด้วยนะครับ
อย่างที่การปลดผู้บริหารเก่านะครับและล่าสุด
ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มเดือนละ แปด ดอลลาร์ประมาณ สามร้อย บาท